คือเกิดเหตุหนุ่มหัวร้อนเขาก็ขับรถจะไปเลือกตั้ง

ไปจอดขวางหน้าร้านอะไหล่รถ
ทีนี้ก็มีเรื่องกันนะคะทะเลาะวิวาดกัน
ถึงขั้นเลือดตกยางออกเลยเดี๋ยวไปดูคลิปการทะเลาะวิวาดกันก่อนค่ะ
โอ้ย มึงหาเรื่องนะกูแค่จอดแป๊บเดียวเป็นไรวะ ก็มึงนั่นแหละไปที่ โอเคค่ะ เบาเว้ กว่า ใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น

คุณผู้ชมคะดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยละกัน
คือจริงพอรถของคู่กรณีออกไปแล้ว

ผู้ชายคนที่เขาขับรถเนี่ย
ชื่อว่านายคาทาวุฒิสาคอนสุคล

แล้วก็มีผู้ชายเพื่อนเขาอะค่ะคือคนที่ถอดเสื้อเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมา แล้วก็มาถามทางฝากฝั่งเจ้าของร้าน คือคุณผู้ชมผู้ชายเสื้อขาวที่อยู่ข้างๆกับผู้ชายถอดเสื้ออันนั้นคือเขาเป็นพวกเดียวกันนะ แล้วฝั่งที่ยืนหันหลังอยู่เนี่ยคือเจ้าของร้านอะไหล่ ใช่ฮะ

นี่ค่ะคือผู้ชายที่ถอดเสื้อเขามาถามทางเจ้าของร้านอะไหล่ว่าคุณคุณทุบรถทำไม

ก็มีเรื่องการชกต่อยกัน
แล้วเมียของเจ้าของร้านก็ไปห้ามไว้
ส่วนคนขับรถเก๋งที่ใส่เสื้อยืดสีขาวเนี่ย
ชื่อคุณคาทาวุฒิเนี่ยนะคะเขาก็เปิดฉากต่อยกับเจ้าของร้านก่อน
แล้วผู้ชายที่ถอดเสื้อก็เข้ามารุมด้วย

ร้านก็ไปห้ามก่อนที่ตำรวจโรงพักดอนหัวล่อจะมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
จุดตรงนี้อยู่ที่ถนนสุขประยูนที่อำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
แล้วก็เลยทำให้นายคาทาวุฒิ
คนที่ขับรถมาจอดขวางเนี่ยนะ
ได้แผลคือปากแตกคิ้วแตกเลือดอาบค่ะ

คนขับรถเก๋งที่มาจอดหน้าร้าน
กับทางด้านเจ้าของร้านอะไหล่รถกันหน่อยนะคะ
ก็มาด่าผม แล้วก็เอามาถีบรถผม อ่า

กลับมา กลับมาแล้วก็มีเรื่องกัน

ต้องขึ้นต้องลงตลอด นะ อ่าครับ
จะมาให้แบบลูกค้าจอดรอไฟแดงทุกวันอย่างเงี้ย

แค่นั้นแหละ คือเขาไม่น่าจะมาจอดตรงเนี้ย

ก็เหมือนไม่พอใจเปิดเพลงเสียงดัง
แล้วด่าผมด้วย

ก็ข้อหาสมัครใจทะเลาะวิวาส
ส่วนทางด้านพี่ที่อ้วนแล้วก็ถอดเสื้อ